รวมถึงก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่พายุฤดูร้อน
เตรียมที่จะพัดเข้าถล่มอีกแล้วนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย

รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กับสภาพอากาศที่เย็นลงจากสัปดาห์ที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยแน่นอน
ครับปัจจัยหนึ่งที่เข้ามามีผลต่ออากาศนี่ก็คือเรื่องฝนรวมไปถึงอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าอากาศเย็นนั้นจะค่อยๆออกไป
จากเมืองไทยของเราแล้วแต่อย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่อง

อันนี้น่ากลัวทีเดียวนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิด
นี่คือช่วงที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่า
มีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่

รวมไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
หลังจากนี้อย่างที่บอกครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
เป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
จะสังเกตว่าสีเทาคือบริเวณที่มีการปะทะกันระหว่างอากาศเย็นที่ถูกดันลงมากับความชื้น
จากทะเลที่ แผ่ขึ้นมาจากทะเลนะครับเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย
ซึ่งแน่นอนปัจจัยนี้เองก็จะทำให้ช่วงก่อนที่จะมีอากาศแปรปรวนอากาศก็จะร้อนอบอ้าว
หลังจากนั้นก็จะมีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็อากาศจะเย็นลง
นี่คือพื้นที่ที่คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยในวันพรุ่งนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานสักส่วนใหญ่
นะครับและนอกจากนี้ก็มีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับ
ส่วนนี้เป็นวันพุธนะครับก็จะสังเกตว่าฝนนั้นค่อยหายไป
อุณหภูมินะครับดูการเปลี่ยนแปลงดีนะครับ
สังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิหลายพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ

ไปดูอีกวันหนึ่งก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นก็จะเพิ่มขึ้นบางพื้นที่นะครับ
แล้วก็ลดลงบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลาง
ส่วนอากาศเย็นอย่างที่บอกไปหลังจากนี้ก็จะค่อยหายไปแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่าคงต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อากาศเย็นรอบต่อไปที่จะเข้ามาสร้างความแปรปวนก็คือในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
กลางสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราจะต้องเจอกันก็คือ
เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญครับมีกลุ่มฝนจากฟิลิปปินส์มาเสริมทัพด้วย
จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ